ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวโรงเรียนของน้องคนหนึ่งนะครับ
ที่ติดอยู่ในถ้ำนะฮะแต่ทีนี้ตอนที่มีคลิปที่นักดำน้ำชาวอังกฤษไปเจอ
โอ้โหมีหลายคนที่คุยภาษาอังกฤษได้ สื่อสารกับนักดำน้ำชาวอังกฤษได้อืม

เขาก็พูดแบบนะ สนทนาได้เลยเขาพูดได้

มีเพื่อนคนไหนที่พูดไม่ได้ก็ฝากฝากถามให้หน่อย
พอได้ยินคลิปนี้ได้ฟังคลิปนี้ เพื่อนหรือว่าคนรู้จักเขาก็จำเสียงได้
บอกว่าเนี่ยคนที่พูดตอบโต้สนทนาภาษาอังกฤษกับนักดำน้ำที่มาเจอ

ก็คือน้องอดุลสามอ่อน
เด็กชายอดุลสามอ่อนอยู่มสอง โรงเรียนบ้านเวียงพานตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
อาจจะมีหลายคนที่พูดด้วยได้ก็ได้นะครับ

แล้วน้องอดุลไม่ได้พูดแค่สองภาษานะไทยกับอังกฤษนะคุณเขียนมาสอน
เขาไปถามเพื่อนที่โรงเรียนมาเนี่ยน้องอดุลพูดได้สี่ภาษา

วันนี้ที่โรงเรียนนะครับครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านเวียงพานที่ตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ก็ทำกิจกรรมในการส่งกำลังใจให้กับเด็กชายอดุลสามอ่อนกันนะฮะ
เขียนข้อความส่งกำลังใจไปให้นะครับรวมทั้งสมาชิกทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงด้วยนะครับ
น้องอดุลเนี่ยได้รับคำชื่นชมเป็นจำนวนมากหลังจากที่ พูดสนทนาภาษาอังกฤษกับนักดำน้ำที่ไปเจอ
ทางโรงเรียนก็เอาแฟ้มประวัติผลงานด้านการเรียนกับกิจกรรมต่างๆของเด็กชายอดุลมาจัดแสดงไว้ เพื่อส่งกำลังใจให้นะครับ
กว่าจะออกจากถ้ำมาได้อย่างปลอดภัย
มีเพื่อนของน้องอดุลนะครับเป็นเพื่อนสนิทเลยนะครับเด็กชายอนันต์สามมุกเด็กชาย อดุลสามมุกเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับเด็กชายหลงบุญจันตานะครับ
บอกว่าอดุลเป็นคนดีมีน้ำใจกับเพื่อนๆชอบการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์แล้วก็พูดได้ถึงสี่ภาษา เพื่อนคนไหนในห้องเรียนที่เรียนแล้วไม่เข้าใจนะ อดุลจะช่วยทบทวนให้เป็นประจำเลย
แล้วก็ยังมีความพยายามในการทำกิจกรรมอย่างอื่นด้วยโดยเฉพาะการเล่นกีฬาเพราะฉะนั้นเขาเชื่อว่า อดุลกับทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอน
เขาช่วยเหลือตลอดเลยครับแบบทำงานไม่ได้นี่เขาก็จะมาสอนผมครับ
อ๋อเขาก็จะติวเพื่อนๆด้วยติวติวด้านไหนบ้างกีฬาเอ่องานคนงานหรือว่าการเรียน ครับ
การเรียนครับแล้วก็แบบทำงาน
การเรียนแล้วไม่เขียนไม่ได้แบบนี้เขาก็จะบอกมาบอกผมครับ
เขาจะเก่งวิวิชาภาษาอังกฤษภาษาพม่าครับ แล้วแล้วเขาจะชอบเป็นพิเศษคือ วิชา วิทยาศาสตร์ครับ ครับครับ
ตอนนี้ก็อยากเป็นกำลังใจให้นะครับผมผมเชื่อมั่นในตัวเขามากครับว่า
ไม่ใช่ในตัวเขาทั้งหมดทั้ง สิบสาม คนแล้วว่าจะต้องกลับออกมาได้แน่นอนครับ อย่างปลอดภัยด้วยครับ
นี่น้องอดุลนี่โอ้โหสี่ภาษาเลยเนอะ

อังกฤษไทยจีนพม่า
เราไปคุยกับคุณครูมาอีกคนนึงนะคะคุณครู
ประจำชั้นของน้องอดุลนะคะคุณครูปิยรัฐยอดสุวรรณค่ะ
คุณครูปิยรัฐบอกว่าครอบครัวของน้องอดุลเนี่ย
เป็นชาวชาติภัณฑ์ลัวะนะคะย้ายมาจากฝั่งพม่า
มาอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่อายุหกขวบแล้วก็อยู่ในความดูแลของคริสตจักรแห่งแม่สาย
ที่ดูแลกลุ่มเด็กชาติภัณฑ์ต่างที่มีฐานะยากจน
คริสตจักรก็จะมีอาจารย์สอนภาษาต่างประเทศ
อดุลฝึกฝึกการพูดคุยจากในโบสถ์แล้วก็ในโรงเรียนด้วยนะคะ
คุณครูบอกว่าน้องอดุลสุภาพเรียบร้อยอ่อนโยนมีภาวะความเป็นผู้นำสูง
ทุกครั้งที่แข่งกีฬาแข่งวิทยาศาสตร์น้องอดุลเป็นตัวแทนของโรงเรียนตลอดเลย
ชอบร้องเพลงด้วยเล่นดนตรีได้หลายอย่างเลยนะคะ
กีต้าไวโอลินเปียโนเล่นได้หมดเลย
ผลการเรียนอยู่ในอันดับต้นของห้องค่ะ
ตอนมหนึ่งนะเกรดเฉลี่ยนะคุณภาคภูมิเท่าไหร่
สามจุดเก้าสี่ คุณเคยได้ไหม? โอ้โห
ก็เคยได้ครับแต่เอามหนึ่งมสองมสามมารวมกัน
เอามาบวกใช่ไหม โอ้เรียนเก่งค่ะ มาบวกกัน
แล้วแน่นอนน้องอดุลอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะคะ
ในเรื่องของวิชาที่เขาชอบนะคะวิชาวิทยาศาสตร์
เขาก็เป็นตัวแทนในการแข่งขันโครงงานประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ ทางวิทยาศาสตร์นะคะ
เป็นตัวแทนแข่งขันเครื่องร่อนอย่างเงี้ยค่ะ คือวิชาที่น้องเขาชอบ
เขาก็จะสนใจทำในเรื่องนั้นค่ะ
จริงแล้วเขาก็บอกว่าอยากจบมสามแล้วก็เดี๋ยววางอนาคตอีกทีนึง
แต่ในเรื่องที่แบบที่เขาชอบอยากเป็นจริงเลยนี่คือเขาอยากเป็นนักฟุตบอล
คือน้องเขาเนี่ยสนใจแล้วก็ขอไปร่วมทีมร่วมซ้อมนะคะ
แล้วก็จากที่สัมภาษณ์ หลังจากที่สอบถามเด็กๆที่อยู่ในทีมหมูป่าบอกว่า
อดุลเนี่ยคือเขาสนใจในเรื่องฟุตบอลอยู่แล้วเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยขาดซ้อม ค่ะ
ขยันในการซ้อมมาก
คุณครูปียรัฐนี่พูดได้ดีมาก
เดี๋ยวถ้าน้องอดุลออกมาผมจะไปเยี่ยมคุณครูปียรัฐ

กำลังจะพูดเลยคุณครูน่ารักเชียว

ขณะที่คุณครูประจำชั้นที่เป็นครูสอนภาษาพม่านะครับ
ก็คือคุณครูเลเดียไอวินนะครับ
บอกว่า อดุลเป็นเด็กดีเชื่อฟังครูอาจารย์ตั้งใจเรียน
ที่โรงเรียนบ้านเวียงพานก็มีสอนทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาจีนด้วยภาษาพม่าด้วย
สอนให้กับเด็กตั้งแต่ชั้นป๑อะ
เพราะฉะนั้นเด็กชายอดุลที่ติดอยู่ในถ้ำเนี่ย
สามารถสื่อสารทุกภาษาได้ในระดับดีเลย
เด็กดีค่ะเชื่อฟังตลอด เรียนเก่งด้วย
เวลาสอนสอนครั้งเดียวก็ได้เลยจำจำได้ง่ายอย่างนี้ค่ะ
แล้วไปเรียนวิชาภาษาคุณครูสอนภาษา ภาษาพม่า

เขาเป็นมาก่อนแล้วหรือว่ายังไงคะ ไม่ไม่นะคะ ก็
เขาฝึกฝนมากกว่าค่ะ
เวลาเรียนเขาก็ตั้งใจอย่างนี้ค่ะเขาก็เลยได้เยอะ
เขาสามารถใช้ภาษาพม่าได้
ได้ค่ะ สนทนาได้กับคนอื่นได้เลยค่ะ ภาษาจีนค่ะ
ภาษาจีนก็ได้ค่ะ แต่
เพื่อนของน้องอดุลกับคุณครูที่โรงเรียนเขาบอกว่า
เขาฝากให้กำลังใจทั้งทีมนะทั้งสิบสามคนนั่นแหละที่ติดอยู่ในถ้ำนะฮะ
ที่ถ้ำหลวงเชียงรายนึกถึงตอนเราเป็นเด็ก

ไม่กล้าเนอะ ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุย
เด็กสมัยนี้เก่งนะคะเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ
ทีนี้สื่อต่างชาติค่ะเขาก็นำเสนอข่าวนี้เยอะมากนะคะ
บางสื่อก็ทำเป็นกราฟิกทำเป็นโมเดลจำลองเรื่องของถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมหนังสือพิมพ์ที่ประเทศเยอรมนี
หน้าหนึ่งเป็นภาษาไทยจริงก็เป็นภาษาเยอรมัน
น้องๆสู้ๆเนี่ยค่ะคือให้กำลังใจทีม หมูป่าทั้งสิบสามคนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะครับ
แล้วก็มีเป็นภาษาเยอรมนีก็แปลว่าเข้มแข็งไว้นะเด็กนี่ครับ
เนื้อข่าวในหนังสือพิมพ์ก็รายงานความคืบหน้าภารกิจในการช่วยทั้ง สิบสาม คนออกจากถ้ำ
ก็คือรายงานแบบละเอียดเลยค่ะมีการทำกราฟิกเป็นภาษาเยอรมัน
ให้คนเยอรมันได้เข้าใจว่าในถ้ำเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไง
มีอุปสรรคในการค้นหาช่วยเหลือยังไงบ้างรวมถึงวิธีที่จะช่วยทั้งสิบสามคนออกมา
อาจต้องใช้การดำน้ำแล้วก็มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของแม่
ของหนึ่งในน้องที่ติดอยู่ในถ้ำด้วยนะคะ
คุณแม่ก็เปิดใจบอกว่าลูกชายเข้าไปติดอยู่ข้างในช่วงเดียวกันกับวันเกิดของเขาพอดี
อ่าแสดงว่าเขาให้ความสำคัญมากนะ
เพราะว่าข่าวจากประเทศอื่นแล้วไปขึ้นพาดหัวข่าวหลักบ้านเขาเนี่ย
ค่ะแล้วก็มีภาษาไทยขึ้นเลยหน้าหนึ่งนะคะ